บินด่วนพาครอบครัวไปเที่ยวแล้วก็ทำบุญ
รักปังงานปั๊วจริงหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอถาม
แล้วที่ลูกชายน้องอาเรสป่วยหนักสิบวัน

ตั้งใจจะไปทำบุญอยู่แล้ว

ได้อีกหนึ่งเรื่องคือได้พาลูกไปเที่ยวด้วย
เราก็ทำบุญปกติด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ

เราไปแล้วก็วัดที่เชียงใหม่คือดังเยอะมาก
ดีขึ้นกว่าแม่เยอะเลยค่ะตอนนี้แม่เลื้อรังตอนนี้น้องหายแล้ว

ใช่คือเหมือนแบบตอนแรกเราคิดว่าเป็นภูมิแพ้เฉยอะไรอย่างนี้
ตอนหลังก็คือน่าจะหนักอะค่ะก็เลยเดี๋ยวค่อยไปหาหมอ

เพราะแม่ทำงานหนักแทบทุกวันเวลาพักผ่อนแทบไม่มีอะคุณ